คุณผู้ชมครับดูเรื่องของโควิดสิบเก้าหน่อยนะครับ
วันนี้ท่านที่เห็นตัวเลขของกรุงเทพ
ว่ามีผู้ติดเชื้อสามร้อยห้าสิบกว่าคนเนี่ยอาจจะตกใจ

แต่ดูเรื่องของวัคซีนโควิดสิบเก้าก่อนนะครับ
วันนี้มีการเผยแพร่ภาพเป็นพระรูปของสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้า
สิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญาที่พระองค์เสด็จไปยังโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย
โดยระบุว่าทรงรับการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า
เนื่องจากทรงอยู่ในกลุ่มบุคคลที่มีการเดินทางและพบปะผู้คนจำนวนมาก
ซึ่งได้รับการรับรองว่าสามารถสร้างภูมิคุ้มกันต่อไวรัสที่เป็นสาเหตุของโรคโควิด สิบเก้า
ในผู้ที่มีอายุตั้งแต่ สิบแปด ปีขึ้นไปนะครับ
พระองค์ทรงเข้ารับการฉีดตามขั้นตอนแปดขั้นตอน
ตามระบบของกระทรวงสาธารณสุขนะครับ
เริ่มจากการลงทะเบียนการตรวจร่างกายชั่งน้ำหนัก
วัดความดันโลหิตคัดกรองความเสี่ยงรับการฉีดวัคซีน
จัดห้องพักสังเกตอาการหลังฉีดเป็นเวลาสามสิบนาที
มีแพทย์ประจำเฝ้าสังเกตอาการ ทรงปลอดภัยและไม่มีพระอาการแพ้ใดๆนะครับ ค่ะ
ขณะเดียวกันเรื่องของตัวเลขผู้ติดเชื้อรายใหม่ในไทยวันนี้นะครับ
โควิดสิบเก้าเนี่ยพบผู้ติดเชื้อรายใหม่สี่ร้อยหนึ่งคนนะฮะ
แบ่งเป็นผู้ติดเชื้อในประเทศสามร้อยแปดสิบสามเป็นผู้เดินทางมาจากต่างประเทศสิบแปด
ยอดรวมขณะนี้ สองหมื่นแปดพันสองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด นะครับ มีผู้เสียชีวิตเพิ่มหนึ่งศพนะฮะ
เป็นคนกรุงเทพเป็นผู้ชายอายุเจ็ดสิบห้าปี
ผู้เสียชีวิตสะสมในไทยขณะนี้เก้าสิบสองศพนะครับ
ทีนี้ผู้ติดเชื้อในประเทศเนี่ยวันนี้โอ้โหสี่ร้อยหนึ่งเนี่ย
ถ้าไปแยกดูเนี่ยเป็นในกรุงเทพสามร้อยห้าสิบสองค่ะ
คนที่อยู่ในกรุงเทพอาจจะตกใจว่าเกิดอะไรขึ้นนะฮะ
ความจริงแล้วเนี่ยเป็นจำนวนผู้ติดเชื้อสามร้อยห้าสิบสองเนี่ย
เป็นผู้ต้องกักตัวนะฮะเป็นผู้ต้องกักที่ลักลอบเข้าเมืองอย่างผิดกฎหมาย
แล้วอยู่ในความดูแลของสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองหรือว่าตมนะครับ
ซึ่งได้นำมาอยู่ที่ตมบางเขนเนี่ยสามร้อยสิบแปดรายนะครับ
เป็นสถานกักกันตำรวจตรวจคนเข้าเมืองบางเขน
ที่เป็นสถานที่รับผู้ลักลอบเข้าเมืองแบบผิดกฎหมาย
จากทั่วประเทศมาดำเนินคดีนะฮะ
ว่าเริ่มมาจากผู้ต้องกักชาวเนปานติดเชื้อก่อนหนึ่งคนที่ตมบางเขน
และผู้ต้องกักหกคนที่ย้ายมาจากอำเภอสุไงโกลกนราธิวาส
และผู้ต้องกักเดิมอีกสองคนตรวจพบตั้งแต่สิบเอ็ดมีนาคม
กลายเป็นตอนนี้สามร้อยกว่าคนนะครับที่พบในพื้นที่กรุงเทพ
ผู้ต้องกักที่ติดเชื้อนอกจากจะมีที่ห้องกักตมบางเขนแล้ว
ยังมีที่ห้องกักตมสวนพลูด้วย
เพราะฉะนั้นแนวทางการแก้ปัญหานะครับ
พลโนโทสมพงษ์ชิงดวงผู้บัญชาการสำนักงานตรวจคนเข้าเมือง
พร้อมกับคณะแพทย์ของกระทรวงสาธารณสุขวันนี้แถลงข่าวนะครับ
เกี่ยวกับแผนรับมือแล้วก็การป้องกันการแพร่ระบาดนะครับ
ด้วยการจะจัดตั้งโรงพยาบาลสนามชั่วคราว
ขึ้นมารองรับผู้ต้องกักที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ทั้งหมด
โดยแจกแจงตัวเลขรายละเอียดนะครับผู้ต้องกัก
ที่อยู่ในความดูแลของตมที่เข้าเมืองมาอย่างผิดกฎหมาย
จะมีกี่สัญชาติก็แล้วแต่มีอยู่ทั้งหมดหนึ่งพันหกร้อยสิบห้าคน
เดิมถูกกักที่บางเขน สี่ร้อยเก้าสิบ ที่สวนพลู หนึ่งพันหนึ่ง
แล้วไปมีผู้ติดเชื้อโควิดสิบเก้าเนี่ยสามร้อยเก้าสิบสามนะฮะณขณะนี้นะฮะ
เป็นผู้ชายสามร้อยเจ็ดสิบผู้หญิงยี่สิบสามทั้งหมดตอนนี้แยกออกมาแล้ว

จะไปอยู่ที่โรงพยาบาลสนามชั่วคราวนะครับ
โรงพยาบาลสนามชั่วคราวใช้อาคารโรงยิม
กองสวัสดิการของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ซึ่งอยู่ในพื้นที่สโมสรตำรวจที่ถนนวิภาวดี
เพราะฉะนั้นขอให้ประชาชนมั่นใจว่า
จะไม่มีการแพร่ระบาดของโควิดสิบเก้าออกไปนอกพื้นที่อย่างแน่นอน
จะจัดกำลังตำรวจดูแลอย่างเข้มงวดยี่สิบสี่ชั่วโมง
ยืนยันว่าที่ผ่านมายังไม่มีผู้ติดเชื้อเสียชีวิต
คาดว่าจะสามารถคลี่คลายสถานการณ์ได้ภายใน สองถึงสี่ สัปดาห์นี้
พบการติดเชื้อที่ตัวเลขที่ นำเรียนนะสามร้อยเก้าสิบสาม นะครับเพราะฉะนั้น
รวจเนี่ยก็จะติดแค่คนเดียวขณะนี้ถูกส่งไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลตำรวจแล้วนะครับและส่วนที่เป็นข่าวที่มี
การเสียชีวิตนั้นยืนยันนะครับ ผมกับคุณหมอก็คุยตลอดนะครับ ไม่มีแต่อย่างใดนะครับ แม้กระทั่งอาการเจ็บหนักยังไม่
มีเลยนะครับในส่วนที่ของห้องเก่านะครับ ตรงนี้เนี่ยก็ก็ฝาก บางคนนะครับที่
ไปลงข่าวแล้วไปลือต่างๆเนี่ยอาจจะสร้างความแตกตื่นให้กับพี่น้องประชาชน ใกล้เคียงนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ผมว่ามันไม่เป็นผลดีนะครับเพราะว่าขณะนี้เจ้าหน้าที่เราก็ทำงานกันหนักทุกส่วน
วันนี้นายอนุทินชาญวิรากูลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขก็ออกมายืนยัน
บอกว่าขอให้อย่าตกใจกับตัวเลขที่เพิ่มขึ้นรายวัน
อย่างที่พบในส่วนของผู้ต้องกักของตมเนี่ยเป็นลักษณะของการติดเป็นกลุ่มก้อน
แต่ไม่ใช่การระบาดระลอกสามของไทยนะฮะอาจจะได้เข้าใจตรงกันนะครับท่านผู้ชมครับ